ดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะ

คุณครูโรงเรียนดังในกาญจนบุรี
บรรจงเอาไม้บรรทัศน์มาวัดผมของนักเรียน
แล้วก็ตัดตัดตัดตัด
จากผมที่ยาวเลยบ่ามาประมาณสักตอนนี้ค่ะ

บางทีมันก็ดูเกินไปกับการวัดตรวจแล้วตัดเลยแบบนี้

แต่กฎของกระทรวงที่เขาวางเอาไว้ล่ะ

ถ้ายังจะเอาแต่ความสะใจของตัวเองหรือบ้าอำนาจ
ต่อไประบบข้าราชการครูจะแย่แบบนี้ลงไปเรื่อยแน่นอน
ก็เป็นดราม่าถล่มคุณครูกันซะแล้วนะคะ
คลิปนี้เนี่ยพอคนแชร์ต่อไปกันเยอะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะคะ
ส่วนที่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่า
ทุกโรงเรียนเขาก็มีกฎของเขานะ
เป็นนักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนสิ
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะมีโรงเรียนเอาไว้ฝึกระเบียบวินัยทำไมล่ะ
ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเขาก็แย้งบอกว่า
แต่การกระทำของครูมันเกินไปหรือเปล่า
แบบนี้มันไม่ละเมิดสิทธิ์ของเด็กนักเรียนเหรอ

ล่าสุดนางภาวดีจิตตามัยผู้ช่วยรองผู้อำนวยการ
กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีก็บอกนะคะว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่โรงเรียนเขาจะตรวจระเบียบการแต่งกายของนักเรียน
แล้วก็พบว่านักเรียนมสี่คนนี้เนี่ย
ไว้ผมยาวเกินกว่าที่กฎระเบียบของโรงเรียนกำหนด
คือก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่เคยเตือนนะคะ
ว่ากล่าวตักเตือนมาหลายครั้งแล้วค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีการตัดให้ถูกต้องตามระเบียบ
พอถึงวันนัดตรวจคุณครูตรวจพบ
ก็เลยตัดผมลงโทษตามกฎระเบียบค่ะ
ทีนี้ระหว่างที่คุณครูกำลังวัดแล้วก็ตัดผมเนี่ย
เพื่อนของนักเรียนที่ถูกลงโทษเขาก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิป

คนก็แชร์ต่อต่อกันไป
แล้วก็เกิดเป็นกระแสวิภาควิจารณ์ในโลกออนไลน์นี่แหละ
คุณครูยืนยันนะคะว่าที่คุณครูทำไม่ใช่เพื่อเอาความสะใจ
แต่คือการทำตามกฎระเบียบแล้วก็ไม่ได้ละเมิดสิทธิ์เด็กด้วย
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขาระบุเอาไว้ในคู่มือนักเรียนอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่า
นักเรียนหญิงทุกคนนะไว้ผมยาวได้
ไม่เกินเก้านิ้วนับจากหูส่วนบนย้ำนะหูส่วนบนนะคะไม่ใช่ติ่งหูนะ
ก็คือวัดจากปลายหูด้านบนเนี่ยลงมาเก้านิ้วนั่นคือความยาวที่เด็กจะสามารถไว้ได้
และที่สำคัญต้องมัดผมให้เรียบร้อยเมื่ออยู่ในโรงเรียนด้วยค่ะ
กฎนี้ไม่ได้เพิ่งมาบอกนะคะกฎนี้ถูกชี้แจงทั้งกับนักเรียนและผู้ปกครอง
ตั้งแต่วันปฐมนิเทศแล้วแล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องกฎระเบียบให้นักเรียนปฏิบัติตามอยู่เสมอ
ทีนี้พอเกิดกระแสนี้ขึ้นมาค่ะโรงเรียนก็เรียกนักเรียนคนในคลิปที่ถูกตัดผมเนี่ยมาพูดคุยทำความเข้าใจ
แล้วก็ชี้แจงว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าครูทำตามกฎระเบียบของโรงเรียน
แต่การที่นักเรียนนำคลิปไปโพสต์ในโซเชียลจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นการกระทำที่ทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงค่ะ
ก็เลยมีการหักคะแนนความประพฤติของนักเรียนที่เอาคลิปไปโพสต์ในโซเชียลตามระเบียบอีกเหมือนกัน
ซึ่งเรื่องนี้แจ้งผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองเองก็รับทราบและเข้าใจดี
จะบอกว่าตอนมิ้นเรียนมัธยมมิ้นก็โดนแบบนี้นะโดนตัดผมเหมือนกันเพราะว่าตัดผมทรงผิดระเบียบไปโรงเรียน
เคยถามคุณครูเหมือนกันว่าครูคะการไว้ผมยาวหรือการซอยผมมันเกี่ยวข้องอะไรกับการเรียนหนังสือ
ถามจริงนะว่ามันไม่เห็นเกี่ยวกันเลยครูบอกว่าไงรู้ไหมมันไม่เกี่ยวหรอกใช่ถูก
มันไม่เห็นเป็นเหตุเป็นผลเลยคือเขาวางกฎเอาไว้เพื่อสอนให้เราที่ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย
รู้จักปรับตัวและทำตัวให้อยู่ในกรอบในระเบียบของสังคมที่เราอยู่นะตอนนั้น
คือออกมาโลกภายนอกเนี่ยมันอาจจะมีกฎระเบียบอื่นของบริษัทที่เราทำงานของหมู่บ้านที่เราไปอยู่
ซึ่งมันอาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกใจเรามากกว่านี้ก็ได้แต่มันคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้
เด็กผู้ชายก็มีถ้ายาวก็โดนกันไกลตัดแบบเป็นแหว่งอะนะมันก็มีเหมือนกันนะในวัยเด็กแบบนี้
ถ้าเกิดทำตามกฎก็จะไม่โดนแบบ ซึ่งครูเขาก็บอกว่ากฎนี้ก็ชี้แจงเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วทุกคนก็รู้ดี
ถ้าไม่ชอบใจก็ต้องไปอยู่ที่โรงเรียนอื่นที่เขามีกฎระเบียบที่เหมาะสมแล้วก็ตรงใจกับเรา นะฮะ